ลงจากรถไปทำร้ายโชเฟอร์ที่ขับแท็กซี่

ค่ะแล้วก็คนขับแท็กซี่ก็อายุเยอะแล้วด้วยนะ

บอกว่าหนุ่มขับรถตู้หัวร้อนทำร้ายร่างกายคนขับแท็กซี่กลางถนน

อากาศร้อนอารมณ์คนก็ร้อนขาดสติ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนแห่งหนึ่งใกล้กับป้อมตำรวจจราจรย่านวงเวียนใหญ่นะฮะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปเพราะว่า
ถ้าจะดูจากโซนพื้นที่นี้แล้วเนี่ย
จะอยู่ในท้องที่รับผิดชอบของสนบุภารามกับสนบุคโล แต่ก็ยังไม่มีรายงานคดีเรื่องนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นจับปรับหรือว่าอะไรกัน อืม
ยังไงไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคนที่เห็นคลิปนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
เรื่องของชายคนขับรถตู้อารมณ์ร้อน
ใช้ความรุนแรงมีใช้อาวุธด้วยที่เป็นท่อนเหล็กที่ไปฟาดเขา

และก็ไม่น่าจะคาดเดายาก
ก็คงจะเหมือนกับทุกครั้งก็คือคงจะมีเรื่อง
ปาดกันไปปาดกันมาหรือว่ามีอะไรสักอย่างนึงหรือเปล่าเนี่ย
ก็รายละเอียดยังไม่มีมากกว่านี้นะฮะ ค่ะ